มองหน้าหาเรื่องเรื่องแค่นี้เองนิดเดียวเนี่ยนะคะ
แต่ถึงขั้นต้องทำร้ายร่างกายกันเนี่ยนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านแห่งหนึ่งจับภาพไว้ได้ทั้งหมดดูภาพและเล่าให้ฟังนะคะ
คือมีกลุ่มคนด้านซ้ายมือนะเป็นเสื้อสีดำเขารับประทานอาหารอยู่
หลังจากนั้นรถจักรยานยนต์ในวงกลมสีแดงออกมาแล้วขี่มาแล้ว
ขี่เข้ามาในร้านแล้วตั้งใจพุ่งตรงมาที่โต๊ะคนที่เป็นกลุ่มใส่เสื้อสีดำเนี่ย
พุ่งตรงมาแบบนี้แล้วก็ตะโกนถามอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
และหลังจากนั้นไม่รู้ได้คำตอบหรือยัง
ผู้หญิงคนนี้ออกมาห้ามออกมาผลักยายาแน่
แต่สุดท้ายสำเร็จไหมผู้ชายคนนี้ด้วยความที่แรงผู้ชายเยอะกว่าด้วยค่ะ
พุ่งเข้าไปชกเนี่ยโดนเข้าไปหนึ่งละ
หลังจากนั้นเนี่ยสองคนเสื้อน้ำเงินกับเสื้อเหลืองเนี่ยมาสมทบนะ
สรุปแล้วมีสามคนนะคะกลุ่มที่เข้ามาหาเรื่อง
แล้วก็พยายามจะเข้าไปต่อยคนที่สวมเสื้อเชิดสีดำ
ซึ่งอยู่ด้านในสุดเพื่อนพยายามกันค่ะ
แต่สุดท้ายก็โดนไปหลายหมัดเนี่ยอ้าวหมัดที่สองหมัดที่สามหมัดที่สี่เนี่ย
โดนไปหลายหมัดนะคะแต่ผู้ชายคนที่สวมเสื้อเชิดสีดำ
เขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเขาก็พยายามยืนอยู่เฉย
แล้วก็ถามว่าพี่มีอะไรมีปัญหาอะไรทำไมมาต่อยผมแบบนี้
นี่คือคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถามว่าสรุปสุดท้ายแล้ว
เรื่องมันจบยังไงผู้ชายเสื้อขาวค่ะต่อยเขาจนหนำใจแล้ว
ขึ้นรถจักรยานยนต์ขับหลบหนีออกไปเลยเนี่ยนะคะ
เอามาโพสต์ไว้แล้วก็เล่าเรื่องราวเกิดขึ้นว่า
ทั้งสองฝ่ายไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งในปราจีนบุรีค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยนั่งโต๊ะใกล้กันฝ่ายชายเสื้อขาวเป็นเจ้าถิ่น
อ้างว่าชายในกลุ่มวัยรุ่นซึ่งสวมเสื้อดำเนี่ยเป็นวัยรุ่นต่างถิ่น
นั่งใกล้กันก็เกิดการมองหน้ากันในร้าน
แล้วก็เกือบมีเรื่องมีราวกันไปแล้วรอบหนึ่งในร้าน
หลังจากนั้นค่ะพอผับปิดเขาก็ออกมารับประทานอาหารข้างนอกกันแบบนี้
ชายเสื้อขาวตามหาตามร้านต่างใกล้ผับที่ตัวเองไปเที่ยวมา
ที่มันปิดไปแล้วเนี่ยสุดท้ายเจอมานั่งกินข้าว
ก็เลยตามเข้ามารุมทำร้ายร่างกายเพิ่มเติมค่ะ